เป็นเหตุการณ์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ
โหดแทงพี่ยี่สิบแผลจนพี่ชายแท้ดับ
สาเหตุมันเกี่ยวกับเรื่องของการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ยาวมาถึงเมื่อคืนนี้นะครับ
ก็เลยกลายเป็นเหตุที่ทำให้พี่น้องเนี่ยแทงกันตายเลือดเต็มบ้านเลย

คุณผู้ชมฮะไล่เลี่ยงเหตุการณ์นี้กันซะหน่อยนะฮะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจได้รับแจ้งเมื่อคืนนี้ประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับ
ภายในร้านเสริมสวยหนึ่งซอยอนามัยคลองตะคล้าย
พื้นที่หมู่เจ็ดตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
มีคราบเลือดเต็มพื้นไปหมดเลยนะครับ
หลังเกิดเหตุญาติญาติรีบพานายฉลาดใจปลื้มอายุ สี่สิบห้า ปี
ซึ่งถูกแทงถูกใครแทงฮะ
ถูกน้องชายแท้คือนายนาธีใจปลื้มอายุสี่สิบสองปีเนี่ย
ใช้มีดแทงคอแทงหน้าอกกว่ายี่สิบแผล
จนทำให้นายฉลาดอาการสาหัส
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไซน้อย
แต่ท้ายที่สุดเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ทีนี้ลูกสาวของผู้ตายเล่าให้ฟังแบบนี้

พ่อกับน้องชายแท้ของพ่อก็มีศักดิ์เป็นอาของเธอนะ
มีปากเสียงกันเรื่องอะไร
เรื่องที่ลูกชายของอาอายุ สิบเก้า
ปีพาเพื่อนกว่าสิบคนมานอนค้างที่บ้าน
เพื่อฉลองปีใหม่มาค้างกันตั้งแต่วันที่สามสิบธันวาคมข้ามปีแล้วนะฮะ
ตั้งวงดื่มสังสรรค์ส่งเสียงดังทุกวัน
ไม่มีใครยอมกลับบ้านสักคนนะฮะ
ปีใหม่ไปแล้วก็ควรจะกลับบ้านกลับช่องกัน
แต่ทีนี้สังสรรค์กันไม่เลิกจนกระทั่งถึงเมื่อคืนนี้นะครับ
พอเมื่อคืนนี้พ่อของเธอนะฮะก็เลยให้น้องชายพ่อก็คืออาของเธอเนี่ย
ไปบอกลูกชายกับเพื่อนบอกให้กลับบ้านไปซะ
เพราะว่ามันหนวกหูนะครับและอีกอย่างที่บ้านอยากจะพักผ่อน

ทีนี้พ่อก็เลยหยิบข้าวของเสื้อผ้าของเพื่อนลูกชายอาเนี่ยนะครับ

ทีนี้ทำให้อาหรือว่าน้องชายของพ่อไม่พอใจ
เกิดการชกต่อยกันระหว่างพี่น้อง
ก่อนที่อาจะใช้มีดกระหน่ำแทงพ่อกว่า ยี่สิบ แผล
แล้วก็หลบหนีไปทั้งพ่อแล้วก็ทั้งลูกนะครับ

เออเคลียร์ลูกหน่อยนะให้ให้เด็กออกไป

ก็เอาของออกมาโยนไว้หน้าบ้าน

เพราะว่าเขาไม่ยอมมาเคลียร์เรื่องเด็กที่วัยรุ่นที่มาอยู่เสียงดังกัน
แล้ว อาก็อีกประมาณหนึ่งชั่วโมง
อาก็กลับเข้ามาแล้วก็มาแทงพ่อหนู
โอ้โหเนี่ยอุตส่าห์แยกย้ายกันไปชั่วโมงนึงแล้วนะคุณ
ยังกลับเข้ามาแทงพ่ออีกนะครับ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุคือนายนาธีก็หลบหนีไปนะครับ
แต่ว่าลูกชายของนายนาธีนะไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
ก็ยอมรับพร้อมกับเสียงสั่นเคลือนะครับ
บอกว่าต้นเหตุมาจากผมพาเพื่อนมาที่บ้าน
แม้ที่ผ่านมานะพ่อผมกับลุงมักจะมีปากเสียงกันบ่อย
ทุกครั้งที่มีปากเสียงกันก็มักจะลงมือชกต่อยกันนะครับ
แต่เมื่อคืนนี้ไม่ได้มีการโต้เถียงกันรอบแรกและชกต่อยกัน

เมื่อคืนนี้มีการโต้เถียงกันรอบแรกแล้วก็ชกต่อยกันไปรอบนึงแล้วนะ
หลังจากนั้นไม่นานก็มีปากเสียงกันอีกรอบหนึ่ง
กระทั่งพ่อผมเดินเข้าไปในห้องของลุง
ไม่ได้ยินเสียงผิดปกติอะไรนะตอนนั้น
คิดว่าเข้าไปปรับความเข้าใจกันเข้าไปพูดคุยกัน
กระทั่งลุงวิ่งออกมาแล้วก็ล้มกลางบ้าน
เห็นเลือดลุงไหลนองพื้นก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลไซน้อยนะครับ
ส่วนพ่อผมซึ่งเป็นคนก่อเหตุก็หลบหนีไป
ตอนที่พวกผมนำตัวลุงส่งโรงพยาบาลนะครับ
ไม่คิดว่าเขาจะทำอะเพราะว่า
ผมแบบ พูดยังไงพี่

เมื่อก่อนเลือกที่จะหลบหน้ากัน
เพราะเมื่อก่อนมันก็ไม่รุนแรงไง
แล้วอันนี้เห็นเขาหลบหน้ากันไปแล้วรอบหนึ่งก็
รอบสองก็ไม่รู้ว่ามันจะขนาดนี้ไง
นี่นะครับลูกชายผู้ก่อเหตุก็บอกไม่รู้นะ
ว่าพ่อผมจะไปแทงเขาแบบนี้นะครับแทงลุงตัวเองนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจสพบางบัวทองกระจายกำลังไล่ล่าตัวนายนาธีนะครับ
พร้อมเตรียมขอสารจังหวัดนนทบุรีออกหมายจับในข้อหาเจตนาฆ่าผู้อื่น

ส่วนปมเหตุก็มาจากปมขัดแย้งระหว่างพี่น้องนะครับ
แล้วก็เรื่องของการฉลองปีใหม่ของบรรดาหลานนะนะ
เสียงดังต่อเนื่องหลายคืนทนไม่ไหวแล้วก็กลายเป็นเหตุแบบนี้นะคะ